วันแสกแถมกลางถนนสุขุมวิทย์เลยคนเยอะ โอ้โหคนเยอะ
เหตุมันเกิดจากจนเครียดตกงานไม่มีเงินจ่ายค่าห้องทำยังไงดี
หนุ่มชาวพม่าคนนี้คุ้มครั่งเลยถือแฉลงเหล็กเดินไป
โอ้โหบรรยากาศเกิดขึ้นเป็นยังไงไปดูกันค่ะ

เฮ้ยทำนี่อย่างนี้ไม่ดีทำตัวแบบเหมือนตัวเองอะ
ไม่ไม่สนใจใครเลยอะ

งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง งัด เอ อทั้งงัดทั้งแงะทั้งแกะทั้งทำทุกอย่างเลย
แฉลงแบบนี้ค่ะแบบไม่สนใจโลกไม่สนใจใครเลย
เขตวัฒนากรุงเทพเห็นไหมถนนสุขุมวิทย์
ก็ทำอะกลางวันแสกอะคนแถวนั้นน่ะเต็มเลยนะคะ ใช่
ดูเหตุการณ์กันด้วยค่ะแล้วก็ตะโกนด้วยบอกว่าโอ้โห
หยุดเถอะทำอะไรกันแบบนี้ คือเขาก็ไม่กล้าเข้าไปอ้าม
ใช่ไงห้ามใกล้เพราะกลัวมันคุ้มข้าง ก็มีถือแฉลงอยู่ใครจะกล้าเข้าไป
ใช่ไหมมันก็มีการล้วงโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นเหตุการณ์แบบนี้
นะคะแล้วก็ชายชาวพม่าผู้ก่อเหตุนี่ก็ยังไม่สนใจ
ทั้งตะโกนช่วยบอกแล้วหยุดอย่าทำทั้งอัดคลิปวิดีโออะไรก่อนแล้ว
ก็ยังไม่สนใจผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนตกอยู่ในพวังอะไรบางอย่างที่มีแค่ชั้นเพียงลำพังกับตู้ เอ ที เอ็ม เท่านั้น
ก็ใช้แฉลงเนี่ยงัดต่อไปงัดงัดต่อไปแบบนี้
จนมาถูกรอปภและพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
แล้วก็เลยคุมตัวไว้รอตำรวจสายตรวจมารับไปโรงพักคลองตัน รวบตัวได้แบบนี้เลยนะคะ
พอตำรวจนำตัวไปก็แน่นอนแหละคุณไปตรวจค่ะไปตรวจหาสารเสพติดด้วย
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์นะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกรปภกับพลเมืองดีแถวนั้นเขาช่วยกันจับเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ว นำไปตรวจค่ะหาสารเสพติดในร่างกายปรากฏว่า ครับ ว่า ว่า
ปัสสาวะสีม่วงสิคะคุณอยู่ในพวังกับการงัดแบบนี้
และจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การวกไปวนมาไม่เข้าใจเลย
อาการเนี่ยคล้ายกับคนเมาตลอดเวลาแต่ว่าพอจับใจความได้บอกว่า
ก่อเหตุเพราะมันจนมันเครียดตกงานไม่มีเงินต้องเอาเงินไปจ่ายค่าห้องเช่า
ห้องเช่าอยู่ในซอยปรีดีสิบสี่แล้วก็เลยมาก่อเหตุ
ก่อนก่อเหตุเสพยาไอซ์มาทั้งคืน นั่นแหละค่ะ
ตำรวจก็แจ้งหลายข้อหาไปเลยทั้งพยายามลักทรัพย์เป็นบุคคลต่างด้าว
เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตและยังเสพยาเสพติดด้วย
นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเลยนะคะ อะจนเครียด
แล้วไปงัดตู้เอทีเอ็มไม่ได้นะ ไม่ได้จนเครียดไม่ต้องงัดนะ
จนเครียดต้องขยันทำงาน เชื่อเถอะเดี๋ยวจะหายเครียด ใช่
เพราะว่าจะมีเงินเข้ามาต้องตั้งใจทำงานกันไปนะครับเอาไปดู